ต่อไปนี้คงต้องถามคุณดาวถามคุณผู้หญิงคุณผู้ชมที่ดูทีวีตอนนี้อยู่

ผู้ชายเขาขอคุณแต่งงาน
แล้วขอเป็นสินสอดเนี่ยที่เขาจะเอามาสู่ขอคุณเนี่ยเป็นกล้วยด่างเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีราคาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าได้ไหมขอกันด้วยกล้วยด่างเหรอคะ
กล้วยด่างอินโดสองล้านเอาไหม

สกลนครผู้ชายคนหนึ่งเขาเตรียมไปขอสาว
แต่สินสอดที่เขาจะเอาไปสู่ขอคือเขาเตรียมกล้วยด่างอินโดมูลค่าสองล้านบาทเป็นสินสอด

แต่มันไม่ใช่แค่มีแค่กล้วยเขาก็จะมีทองมีเงิน

เออเดี๋ยวนี้เขาเอาต้นไม้ไปสู่ขอสาวกันแล้วคุณผู้ชมนะฮะมันแพงขนาดนี้แหละนะฮะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพลบกนะฮะตำบลบ้านแป้นที่อำเภอโพนาแก้วที่สกลนคร
เจ้าบ่าวคือคุณปัณพัฒน์เตสิทธนพร
เป็นหัวหน้าสถานีเครื่องส่งวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร
แล้วทางด้านของเจ้าสาวล่ะนี่นางสาวปนัดดากันภัยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เขาจบปริญญาตรีสาขาวิชาการตลาดมเกษตร
ก็เป็นนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเออสวยหล่อทีเดียวนะฮะ
ทีนี้พอเรารู้ว่าทั้งสองคนเขามีการจะเข้าสู่ประตูวิวากันวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้
คือแต่งงานกันมันก็ธรรมดาแหละแต่ที่มันว้าวที่มันตื่นเต้นที่เราต้องไปทำข่าวเพราะอะไร
เขาใช้ไม้ด่างบอนสีต่าง นะในการไปสู่ขอเจ้าสาวมูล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
ชิดนะเดี๋ยวคนจะขโมยก็มีกล้องวงจรปิดยี่สิบกว่าตัวเดี๋ยวเป็นข่าวไปคนจะไปขโมยของเขานะฮะทีนี้ถามว่าสาเหตุทำไมต้องเอากล้วยด่างเป็นสินสอด เพราะทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
เขาเป็นคนชอบปลูกกล้วยด่างทั้งคู่นะฮะส่วนเงินค่าสินสอดที่เตรียมไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปลงทุนปลูกกล้วยด่างกับบอนสีต่อก็เลยคุยกันว่าอ้าว
เราใช้กล้วยด่างแดงอินโดที่ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาหกแสน
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันแตกหน่อมาห้าหน่อรวมต้นแม่ต้นลูกมันสองล้านแล้ว
เอางี้ละกันฉันเอากล้วยด่างไปขอเธอฉันให้เงินเธอห้าแสนและทองอีกสามบาทโอเคไหม
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็โอเคเพราะมันคือทรัพย์สินที่มันจะไปต่อยอดได้
ก็เลยตกลงกันใช้กล้วยด่างแดงอินโดเป็นสินสอดในงานแต่งครับ
มาซื้อบอนกระดาษด่างด้วยอีกสองต้นครับต้นละต้นละหมื่น ต้นใหญ่สองต้นก็สองหมื่น ก็ตอนนี้ทั้งแม่ผมทั้งแม่ยายครับมีบอนกระดาษด่าง มีไม้ด่างเป็นของตัวเอง

เจ้าสาวคุณปนัดดาเขาบอกว่าโอ้ยดีใจสิคะ
ที่พี่เขาเอากล้วยด่างเป็นสินสอดเพราะนอกจากได้เงินได้ทองแล้ว
คือส่วนตัวเจ้าสาวเขาเป็นคนชอบอยู่แล้วไอ้กล้วยด่างนี้
นะฮะแล้วจริงจริงแล้วเนี่ยไอ้ซื้อมาหกแสนเนี่ย
ราคามันขึ้นสองล้านไอ้ต้นนี้มันออกลูกมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบหน่อ
คุณหน่อนึงมันขายได้หน่อละสองแสนนะ คุณคูณ เข้าไปดิ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉัน คูณแป๊บ นึงนะคะ
คูณสามสิบไปมันเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ มันบ้าโขอยู่นะเธอก็พอใจสิ
เอากล้วยด่างมาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะเอาหน่อไปขายฉันก็ได้เงินทีละสองแสนสองแสนแบบนี้
ครอบครัวก็พอใจสิเพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้วว่าการปลูกกล้วยด่างมันมีแต่ได้
อนาคตเขาเตรียมที่สี่ไร่มีทั้งกล้วยด่างมีทั้งบอนสีเอาเลยทีนี้อนาคตรวยแน่นอน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวฝากบอกถ้าใครสนใจติดต่อได้เขามีให้ซื้อ
ทางด้านของชื่อว่าคุณมอสพีพีฟาร์มอยู่ที่สกลนคร
เอ้าเจ้าสาวจบการตลาดเอ๊ะเอ๊ะหรือว่านี่เป็นส่วนหนึ่ง
อาจจะได้รู้จักนะคะสวนของเขาแล้วก็ซื้อไปเลยละกัน นะคะ ครับ